คุณผู้ชมคะมากันที่โพสต์เดือดของพี่เป๊กสัญชัยกันบ้างนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกรณีที่อองตวนเนี่ยเขาออกมาโพสต์กลางเขาออกมาพูดกลางเวทีเลยนะคะ
ทำท่าทีกลางท้าชกแบบสามรุ่มหนึ่งบนเวทีมวยรายการหนึ่งอย่างที่เรารู้กัน
โดยพี่เป๊กเนี่ยโพสต์ด้วยอาการของขึ้น
คงจะแฮ้งนั่นแหละและสดสดร้อนวันนี้ค่ะ
ธัญญาเองก็เพิ่งจะเผชิญหน้ากับอองตวนในรายการ
งานนี้จะมีแบตเทอร์อะไรกันหรือไม่อย่างไร
ไปฟังพี่ธัญญาเลยจ้า
ไปหาเขาว่าให้ลบ เป็นอะไรอะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วก็คือก็รู้ว่าเขาปาร์ตี้ไงก็มีการดื่ม
พอตื่นมาก็คงแห้งสติแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พอเห็นอะไรขวางหูขวางตาก็แบบทำไปโดยไม่คิดอะ
ด้วยแบบเขาเป็นแนวนักเลงอยู่แล้วอะ
พอเขาคงจะได้หลับสักตื่นแล้วก็พอตื่นขึ้นมาก็คงแบบมีสติ
ก็คงตกใจว่าแบบอุ๊ยทำอะไรลงไปรีบลบอะไรอย่างนี้

ใช่ก็ไม่มีอะไรตัวพี่เป๊กเองเขาก็ไม่ได้พูดถึง
ก็คือเหมือนแบบก็เป็นความผิดพลาดที่แบบ
อย่างที่บอกเป็นช่วงที่กำลังแห้งมัน